วันนี้มีการประชุมครมสัญจรในกลุ่มภาคอีสานตอนล่างนะครับ
ใช้สถานที่ที่จังหวัดอุบลรัชธานี
ซึ่งคณะรัฐมนตรีได้อนุมัติโครงการและก็งบประมาณให้กับประชาชนในพื้นที่อย่างไรบ้าง

ปิดฉากการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรครั้งที่ ห้า ของปี สองพันห้าร้อย
ในพื้นที่กลุ่มจังหวัดภาคอีสานตอนล่างสองราชธานีเจริญศรีโสธร
ที่ประกอบด้วยจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษยโสธรและอำนาจเจริญเป็นที่เรียบร้อย

อนุมัติงบประมาณสำหรับโครงการสำคัญเร่งด่วน
รวมกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
พัฒนาพื้นที่ครอบคลุม ห้า ด้าน
ไม่ว่าจะเป็นโครงข่ายระบบโลจิสติก

เพื่อส่งเสริมการค้าการลงทุน

การขยายถนนเป็นสี่เลนในสิบสองเส้นทาง

เชื่อมพื้นที่ชายแดนระหว่างไทยกับสปปลาว

การพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร
และแก้ปัญหาอุทกภัย สี่สิบ โครงการ ทั้งการก่อสร้างแก้มลิง อาคารบังคับน้ำ ฝาย ระบบระบาย
และบริหารจัดการน้ำ สนับสนุนการยกระดับการผลิตและเสริมสร้างมูลค่าเพิ่มทางการเกษตร
เพื่อพัฒนาไปสู่ศูนย์กลางนวัตกรรม
การเกษตรแปรรูปบรรจุภัณฑ์

ทั้งการสร้างโรงงานต้นแบบแปรรูปสินค้าเกษตร

คณะรัฐมนตรียังเห็นชอบให้ขยายการ
ตั้งศูนย์ย่อยของโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์
ในพื้นที่มณฑนทหารบกที่ ยี่สิบสอง
พร้อมยกระดับศูนย์การแพทย์แผนไทยพนา
ให้เป็นศูนย์ศึกษาพัฒนาคุณภาพ

ลอดจนพัฒนาด้านการท่องเที่ยว เชื่อมโยงศิลปวัฒนธรรมกลุ่มจังหวัดอีสานตอนล่างสอง
โดยให้จังหวัดอุบลราชธานีและอำนาจเจริญเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงพระพุทธศาสนา
ศรีสะเกษเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงกีฬา ส่วนยโสธรเน้นท่องเที่ยวเชิงประเพณีและวัฒนธรรม
ซึ่งนายกรัฐมนตรีเน้นย้ำถึงการจัดลำดับความสำคัญและความเร่งด่วนของแผนงาน
ต้องเป็นโครงการที่เชื่อมโยงในกลุ่มจังหวัดเพื่อให้เกิดการใช้จ่ายงบประมาณแบบบูรณาการ
โดยไม่ได้มุ่งหวังผลในทางการเมือง
ที่ผ่านมาเราทำมาสี่ปีไม่ทำไปแล้วแต่มันยังไม่เสร็จก็ต้องทำต่อ
ก็ต้องจัดสรรงบประมาณทำต่อให้มันครบทั้งเส้นทางอะไรทำนองเนี้ยนะ
อีกอันก็คือในเรื่องของต้องเริ่มต้น ตอนนี้ก็เริ่ม อนุมัติไปแล้วเตรียมแผนงานไปแล้ววงเงินประมาณ
ปีหกสองไปแล้วส่วนหนึ่งบางอย่างก็ต้องไปเริ่มปีหกสาม
เขาเอาโครงการมา
นะมันอาจจะเกิดจังหวัดนี้มากกว่าจังหวัดนี้ก็ได้
แต่ถ้าตรงนี้เขาเป็นหลักก็ให้จังหวัดนี้เขาเป็นต้น

เป็นหัวหน้าในการที่จะจัดกลุ่มขึ้นมาให้ได้

เขาเรียกว่าการสร้างห่วงโซ่
มูลค่าให้เกิดขึ้นได้ในทุกทุกระดับนะครับ
และแม้จะมีคำยืนยันจากนายกรัฐมนตรี
แต่การลงพื้นที่ประชุมคณะรัฐมนตรี

ติดตามความคืบหน้าของการขับเคลื่อนงาน
ตลอดจนการอนุมัติงบประมาณพัฒนาพื้นที่แล้ว
ยังมีการพบปะนักการเมืองท้องถิ่น
ทั้งที่อยู่ในกำหนดการด้วยเหตุบังเอิญ

โดยเฉพาะในห่วงเวลานับถอยหลังสู่การเลือกตั้ง
ท่ามกลางกระแสข่าวการเข้าสู่สนามการเมืองของ

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน